นครศรีธรรมราชค่ะเจ้าหน้าที่สายตรวจอุทยานแห่งชาติเขานัน
ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ควบคุมตัวสามผู้ต้องหาค่ะที่เข้าป่าไปในอุทยาน
แล้วก็ไปล่าสัตว์ป่าแล้วของกลางที่ได้เนี่ย
เป็นสัตว์ที่แบบหายากใกล้ศูนย์พันธุ์แล้วด้วย
หัวหน้าทีมที่เข้าไปล่าสัตว์ป่าเนี่ยนะเป็นผู้หญิงด้วยนะเป็นสาวทอม มียังเป็นๆค่ะมีเป็นซากที่ตายแล้วก็มีค่ะเขาอ้างว่าจะเอาไปทำเป็นอาหารจะกินอะ อุ้ยนี่ยังเป็นๆอยู่นะ นี่ข่าวกรณีคดีอื่นๆมันดังมาก
นี่ยังจะเข้าป่าไปล่าสัตว์ป่าหายากจะเอาไปกินอะคิดดูสามรายนะคะแล้วสัตว์ป่าที่เป็นของกลางเนี่ยนะคะมีซากชะมดเพศ ยังมีคนทำอย่างนี้อีกเหรอ
เมียหนึ่งตัวอันนี้คือตายแล้วเป็นซากแล้ว นี่ไง
แล้วก็มีที่ยังไม่ตายก็คือตภาพแก้มแดงสองตัวแล้วตภาพเนี่ยคุณผู้ชมเป็นตภาพลำทานชนิดหายากแบบใกล้ศูนย์พันแล้วด้วย
ดีแล้วยังไม่ตายอะค่ะแล้วก็มีกบทูตอีกสามตัวซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้า
แล้วโอ้โหปืนก็มีกระสุนก็มีอุปกรณ์ดักสัตว์เครื่องนอนรถจักรยานยนต์
อุปกรณ์ดำรงชีพในป่าเพียบค่ะของกลาง
นายจรรย์ด้วงแป้นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขานันเขานำกำลังสายตรวจอุทยานไปซุ่มจับนะคะ
รานล่าสัตว์กลุ่มนี้เนี่ยไปซุ่มจับตั้งแต่ตีสามของวันนี้ค่ะ
ที่ป่าปลายคลองอ้นอุทยานแห่งชาติเขานั่นผู้ต้องหาสามคนนะคะ
นางสาวมุกดาวันโสดาอายุสามสิบหกปีคนนี้เป็นสาวธอมนะคะ
นายพิเชษสุธิรักษ์อายุสามสิบเก้าปีนายบุญยฤทธิ์รอดเสี่ยมอายุสามสิบสองปี
ทั้งหมดเป็นชาวตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช

นี่อายุก็ไม่ใช่น้อยนะ ใช่ นายบุญฤทธิ์หนึ่งในสามผู้ต้องหาบอกว่า
ก็ยอมรับสารภาพแหละว่าเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์
พยายามวิ่งหนีด้วยนะคะ แต่ถูกจับได้พร้อมของกลาง ครับ

ก็อ้างว่าสัตว์ที่ได้มาไม่ได้จะเอาไปขายอะไรเอาไปกินอย่างเดียวอย่างนี้
คือถ้าถ้าจะเอามากินคือจะไม่ผิดอย่างนี้หรอ
นั่นน่ะสิยังไงก็ผิดอยู่ดีอะ

หัวหน้าอุทยานก็เลยบอกว่าก็เบื้องต้น
ผู้ต้องหาก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะก็คุมตัวไปดำเนินคดี
ส่วนสัตว์ป่าที่ยังไม่ตายกบทูตตภาพแก้มแดง
เขาก็จะนำไปกลับคืนสู่ธรรมชาติก็บันทึกไว้ก่อนเพราะว่าเป็นสัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์
เป็นบุญของประเทศไทยนะฮะที่เจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วก็จับได้
โอ้โหยังมีคนคิดแบบนี้อยู่อีกนะในยุคสมัยนี้ จริงจริง